ส่วนกิฟต์วิลวันอภิญญาพงศ์นะคะ

เมื่อวานนี้นะคะก็เข้าสู่พิธีมงคลสมรสกับแฟนนุ่มแล้ว
เป็นนักวอเล็กบอลชายเช่นเดียวกันด้วยค่ะ

ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
มากันที่บรรยากาศงานฉลองมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวนักวอเล็กบอล
กิฟวิลาวันอภิญญพงศ์และจานัทนัทพงศ์เกษาพันธ์
ที่เรียกได้ว่ามีสีสันเกิดขึ้นเต็มงาน
ให้เราได้เก็บตกจากบรรดานักตกลูกยางสาวทีมชาติไทยนี่แหละครับ
เมื่อพวกเธอต่างสลัดคราบนักกีฬามาสวมชุดราตี
เล่นเอาบรรดาแฟนๆวอลเลย์บอลจำแทบไม่ได้ล่ะครับ
โดยเฉพาะสองสาวคู่ซีอย่างน้องแนนทัศน์ดาวนึกแจ้ง
ที่ดีกรีความสูงไม่แพ้ความสวยที่เธอพกมาในวันนี้
ส่วนอีกคนเธอคือมือเซ็ตหน้าหวานโสระยาพรมล่า
ที่ใครเห็นเธอในวันนี้อาจต้องหลงในมนต์เสน่ห์ก็เป็นได้
ขณะที่ความหล่อของเจ้าบ่าวที่เรียกได้ว่างานดี
ผมเชื่อว่าบรรดาสาวทุกคนต่างอิจฉาความโชคดี
ของกิฟวิลาวันอย่างแน่แท้ แต่เธอจะว่าอย่างไร เราไปฟังกันเลยฮะ

แต่ว่าเราก็สามารถมีสามีที่หล่อได้เพราะฉะนั้น
ฝากถึงผู้หญิงทุกคนนะคะอย่าท้อถ้าเราเกิดมาไม่สวย
เราจงทำตัวให้เป็นคนดีแล้วก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
วันหนึ่งที่เราได้เจอคนที่ดีแล้วมันก็จะโชคดีเอง
แต่โชคดีแบบนี้อาจจะหายากนิดนึง
และไฮไลท์ของงานนี้คือการโยนช่อดอกไม้ของเจ้าสาว
ที่มาแบบคอมโบเซตสามช่อด้วย ผู้โชคดีจะเป็นใครไปชมกันครับ
อ้าว ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
ในสามนั้นก็เป็นกลุ่มเพื่อนสนิทของเจ้าสาวเองแหละครับ
ไม่ว่าจะเป็นสาวออนมือตบทีมชาติไทย
และน้องใหม่อย่างโสระยาที่ความสวยมาแรงแซงทางโค้งรุ่นพี่ไปแล้ว
รวมถึงซาร่านุสรามือเซ็ตหน้าสวยที่ประกาศลั่นบนเวที
จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปฟังกันเลยครับ
ใช่ไหมคะ โอเครู้สึก ไม่มีไม่มีค่ะ

โอ้โห ไฟเขียวมาแล้ว หนุ่มๆคนไหนพร้อมลุยจีบเธอได้เลย
และที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือการที่เจ้าสาวเดินลงไปมอบช่อดอกไม้ให้กับเพื่อนซี้กัปตันหน่องปลื้มจิต
ด้วยความหวังที่ว่าเพื่อนรักจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาเสียที
แต่ดูเพื่อนรักคนนี้จะไม่ยอมไปไหนเลยเกิดภาพแบบนี้ขึ้นบนเวทีครับ
ซดเจ้าบ่าวโอ้ตกใจตกใจตกใจ น้องซดด้วย ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน